มีนักท่องเที่ยวอะค่ะเขาขับรถวนหาที่พัก
แต่อยู่ดีไปเจอรถเก๋งสีดำขับมามาประกบแล้วก็ยิงใส่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายนครนายกน้ำตกนางรองช่วงหน้าวัดสวนหงษ์
แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผู้หญิงท้องสามเดือน นั่งมาในรถเขาเจ็บด้วยอะค่ะ
ถูกยิงเข้าที่ข้อมือขวาเพื่อนเพื่อนก็ต้องเนี่ยรีบไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
คาดว่าเป็นคู่กรณีคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วขี่ขับรถตามมาแล้วก็มากระหน่ำยิงใส่กลางถนนแบบนี้เลย
ครับ ก็ที่นครนายกนะครับตำรวจสายตรวจไปสอบถามข้อมูลเพื่อนของคนเจ็บนะฮะ
เบื้องต้นทราบว่าขับรถมาจากสระบุรี หลังจากเที่ยวเสร็จ เพื่อจะมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายก
ช่วงก่อนเกิดเหตุบริเวณปากซอยสวนหงวัฒนาหน้าวัดสวนหงหมู่สองตำบลสาริกานะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ขับกันมาสามคัน เพื่อมาหาที่พัก
แล้วรถเก๋งคันก่อเหตุก็สาดกระสุนเข้าใส่สี่นัด ซึ่งสองนัดเข้าที่กระจกประตูด้านฝั่งคนขับหนึ่งนัด
แล้วเข้าที่แก้มรถด้านขวา
และอีกหนึ่งนัดเข้าที่บริเวณหน้ารถจนทำให้คนขับถูกกระสุนยิงเฉียวเข้าที่ไหล่
แล้วทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนครนายก
ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายถิติวัฒน์ทรัพย์ประกอบคนขับรถคันเกิดเหตุบอกว่า
ขณะที่ตัวเองขับรถหาที่พักมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถูกรถเก่งที่ขับตามมาประกบยิงประมาณสามสี่นัด
กระสุนถูกแฟนของตัวเองที่บริเวณข้อมือขวา
ส่วนตัวเขาก็บาดเจ็บที่ไหล่จากกระสุนปืนที่เฉียว
โดยก่อนหน้านี้ตัวเองเคยมีเรื่องในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะขับตามมาจากจังหวัดสระบุรี
ซึ่งรู้ชื่อแต่ตอนนี้ยังไม่ขอบอกรายละเอียด

ก็แถวราบเรียง
มีเพื่อนที่โดยสารมากับรถคันเกิดเหตุบอกว่า
ตอนนั้นตัวเองนอนอยู่หลังรถนะครับฟุบตัวลงไปนอนกับเบาะหลัง

ซึ่งรถที่โดยสารมาเป็นคันที่สองกำลังขับหาที่พัก
เรื่องต้นคาดว่าคนก่อเหตุกับเจ้าของรถน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนโดยไม่รู้สาเหตุ
ซึ่งผู้ที่เคยมีเรื่องกันนั้นชื่อโต้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วได้ลักษณะรถที่เราเห็นนี่เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สาเหตุถึงถึงการยิงแต่รู้แค่ว่ามีเจ้ามีเคย
มีเรื่องมีอะไรกันอยู่กับตัวของ เจ้าของรถ อ่าใช่ค่ะ แล้วตัวแฟนแฟนผู้รับบา

เป็นที่มือค่ะ เขาได้บอกเราไหม ว่าเขาพอรู้ไหมว่าเป็นใครยังไง ยังไม่ แน่ใจ เห็น เห็นบอกว่าเพื่อนชื่อโต้ง นะคะ เป็นคนที่มีเรื่องกันแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เพื่อน ชื่อโจ้คือคนก่อเหตุนะครับ

ลงพื้นที่ไปที่สพเมืองนครนายกนะครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ได้เรียกกลุ่มผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูลภูมิกับการสพเมืองนครนายกบอกว่า
จากการสอบสวนผู้เสียหายให้การว่าก่อนเกิดเหตุไปมีปัญหาทะเลาวิวาสกับคู่อริ
ที่เคยเป็นคนรู้จักกันมาก่อนซึ่งเกิดจากการไปเที่ยวแล้วก็เขม่นกันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ผู้เสียหายเดินทางมาจากสระบุรีช่วงประมาณตีสี่ตีห้าระหว่างเดินทางมายังที่เกิดเหตุ
ก็เวลาประมาณหกโมงเช้าไม่รู้ว่ามีรถคันก่อเหตุขับตามมา
จนกระทั่งใกล้ถึงจุดเกิดเหตุจึงรู้ตัวว่ามีรถขับตามมา
จากนั้นไม่นานก็มีเหตุถูกยิงด้วยปืนซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเส้นทางการเดินทางเข้าออก
รวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงต่างเผื่อจะได้กล้องวงจรปิดของรถคนร้ายนะครับ
ตั้งใจตามมาจากสระบุรีขับตามมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะเพื่อมากระหน่ำยิงใส่เขานะคะ
คงรอจังหวะนะโอ้โหเนี่ยเป็นรูอย่างนี้เลย
นางสาวนิทิชยาด้วงทางคนเจ็บนะครับจากการสอบถามทางโรงพยาบาลนครนายก
ตอนนี้ยังไม่ได้รับการรักษาอาการนะครับเนื่องจากเป็นการประถมพยาบาลเบื้องต้น
เพราะว่าต้องรอผ่าตัดนะการผ่าตัดผู้ป่วยต้องมีการงดข้าวงดอาหารก่อนทำการผ่าตัด
ซึ่งตามกระบวนการขั้นตอนการผ่าตัดนะครับดังนั้นผู้ป่วยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอกลับไปผ่าตัดที่บ้านเกิดดีกว่า
ซึ่งเรื่องคดีความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ขอเวลาในการรวบรวมติดตามเส้นทางของคนร้ายหน่อย